แต่บอกเลยว่าข่าวแรกของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวดีของหนุ่มคนนี้เลยนะคะ

หล่อมากมากเวอร์จริงนะคะเพราะว่าล่าสุด
เขาได้นำเอาความสามารถพิเศษของตัวเองกับการถ่ายภาพเนี่ย
ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุจนประสบความสำเร็จมาแล้วนะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยช้อนจินดาโชธเนี่ยเขาจัดแกลลอรี่ภาพถ่าย
เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุบ้านบางแคร์
ประสบความสำเร็จเกินคาด
ซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวตั้งใจจะสารต่อโครงการเพื่อสังคมอีกมากมาย
เพราะรับรู้ว่ายังต้องการ

คือยังมีคนต้องการความช่วยเหลืออีกหลายภาคส่วนเลยนะคะ

ได้เกินยอดแบบเกินแสนแสนกว่า
แล้วเราก็หักค่าพวกค่าทุนนิดหน่อย

รวมถึงชุมชนโดยรอบตรงแถวเพชรเกษม
คนก็มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็คุณปู่ผมก็เข้าสู่วัยชะลาเหมือนกัน

ก็มีแบบพวกนายทุนอะไรมา
มาให้โอกาสกับทีมเดิม
ก็โปรเจกต์ต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องคนตาบอดอะไรอย่างนี้

ผมไม่รู้ว่าอาชีพนักแสดงผมจะอยู่ได้ยาวมากน้อยแค่ไหน
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำได้นั่นคือ
การแฮนโดสิ่งงานที่เราทำได้
นี่ไงก็ถือว่าเป็นการนำเอาความสามารถของตัวเอง
ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรที่ดีด้วยนะคะ

เจ้าตัวเองก็ยอมรับว่าไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกัน
เพราะต้องทุ่มเทให้กับงานเพื่อสังคมและงานละคร
แต่เจ้าตัวก็เชื่อนะว่าสาวยิปซีจะเข้าใจค่ะ
น้อยครับน้อยแต่ว่าแต่ว่าเราก็ยังมีโทรศัพท์
เราก็ยังมีไลน์ ก็ยังติดต่ออยู่
คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะเจอวันหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้ง
ด้วยละครนี้ก็สี่วันบางวันเลิกตีสอง
ห่างแล้วเรานอนอยู่บ้านไม่ออกมาทำอะไรที่มีประโยชน์
แล้วก็ไม่ได้อัปเดตชีวิตให้เขาฟังอันนี้มันน่าห่าง
แต่ถ้าเราห่างแล้วเราอัปเดตฟังอยู่กับพ่อนะอยู่กับแม่นะ
ช่วยสังคมนะทำงานนี้กับเพื่อนนะ
เขาจะไม่รู้สึกว่าห่างเพราะเขารู้สึกว่าเขามีตัวตน
ที่ไหนที่เขามีตัวตนที่นั้นมันก็เป็นที่ที่เหมาะสม
กว่าเรื่องความรักนะคะแต่ว่ายิปซีเองก็ไม่ได้มีปัญหาหรือเปล่านี่ต้องไปถามทางด้านยิปซีเองนะ
ดาราทั้งคู่เนี่ยจะมีความเข้าใจในคิวงานของกันและกันนะอันนี้ฉันเชื่อว่าสายงาน
ชีพอะไรที่มันคล้ายกันเนี่ยจะเข้าใจกันง่ายมากขึ้นนะคะ